ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย Royal

ด้วยสมอง สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
วันนี้ ในที่สุดเราก็เจอตัว ครับ
จริงเนี่ยผมว่าคนเขาคงรู้อยู่นานแล้วครับว่า
คุณยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
น้องสาวคุณทักษิณก็อยู่ที่ประเทศอังกฤษ
จริงข่าวลือเนี่ยออกมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะคะ

วันนี้ออกมายอมรับแล้วว่า อืม รู้แล้วว่านางสาวยิ่งลักษณ์อยู่ลอนดอนจริงๆ

ก็พาสปอร์ตไทยเขาบอก สามสี่ เล่มนี้ยกเลิกไปแล้ว

พาสปอร์ตอื่นแล้วทำไมถึงมี

แล้วไปแล้วเนี่ยทำไมรัฐบาลไทยได้คัดค้านไหม

เพราะว่าคุณยิ่งรักเนี่ยแกมีคดีใช่ไหม

ปีคดีจำนำข้าว
จริงก็คนที่ติดคุกอยู่ก็คือ
นายบุญทรงเตรียพิรมคุณบุญทรง

แล้วก็อีกคนนึงผู้ช่วย
ก็โดนไปร่วมสี่สิบปี
คือมีสองคนที่เป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวง พาณิชย์นะ
แล้วก็ รัฐมนตรี ช่วยรัฐมนตรีช่วย

แต่คุณยิ่งรักเนี่ยแกไม่ไปสาร

ก็คงจะทราบกันดีเรื่องเกิดตั้งแต่ปีที่แล้ว

ปุ๊บก็สารออกสั่งออกหมายจับ

แกก็พูดง่ายว่าศูนย์หายไปเลย
ไม่เจอจนกระทั่ง

หลังจากปีใหม่โดยที่ธรรมเนียบรัฐบาล
คุณดอนใช่ไหมดอนปรมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ
กล่าวถึงกรณีปรากฏภาพนางสาวยิ่งลักษณ์นะฮะ
ชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีอยู่ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษว่ายังไม่มีข้อมูล
ว่าคุณยิ่งรักเข้าอังกฤษด้วยสถานะใด

เนื่องจากรัฐมนตรีต่างประเทศเล่าให้ฟัง

ผู้สื่อข่าวจึงได้ประสานงานถามว่าถามว่ามีการประสานงานประเทศอังกฤษหรือไม่นะ
นายดอนกล่าวว่าประสานเพราะรับฟังมาแต่ยังไม่เห็นตัว
เมื่อถามว่ารัฐมนตรีต่างประเทศแจ้งให้ทราบหรือไม่ว่านางสาวยิ่งลักษณ์ขอลีภัยมีสถานะใดในประเทศอังกฤษ
ดอนกล่าวว่าไม่มีอะไรเพียงแต่เล่าให้ฟังคืออย่างนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับก็หมายความว่ารัฐมนตรีเราเนี่ยคือในดอนเนี่ย
กับรัฐมนตรีอังกฤษก็มีการพูดคุยหาลือกันแล้วครับ
แลกเปลี่ยนคุยกันในระหว่างที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศด้วยกัน
ทางที่อังกฤษเขาก็บอกว่ายิ่งรักก็อยู่ที่นี่

ทีนี้ประเทศอังกฤษเนี่ยก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่ามีคนขอลีภัยอยู่เยอะนะ
ตามข่าวเนี่ยคุณมิ้นทราบไหมครับว่ามีกี่คน

มีประมาณมาทั้งหมดผมไล่เลยด้วยกันสิบปีย้อนหลัง
เมื่อปี ห้าสิบ นี่มีคนยื่น แปด ลาย

ปี ห้าหนึ่ง สิบหก ลาย อนุมัติ สี่ ลาย
ปี ห้าสอง ยื่น สิบห้า ลาย อนุมัติ สาม ลาย
ทีนี้มีนัยยะสำคัญก็คือตั้งแต่ปีห้าเจ็ดขึ้นมาเนี่ย

มันเพิ่มขึ้นนะมันเพิ่มขึ้นมากกว่าปีก่อนนั้นเลย

จากเลขแปดลายสิบหกลายสิบห้าลายสิบเอ็ดลาย
อยู่ปีห้าแปดเนี่ยก็คือหลังการรัฐประหารเนี่ย

แต่อนุมัติมาอังกฤษอนุมัติกี่ลายรู้ไหมครับ

ส่วนปีห้าเก้าก็ไม่น้อยครับยี่สิบเก้าลาย

นะครับไม่อนุมัติเลยประเทศอังกฤษไม่อนุมัติ
คือการลีภัยเนี่ยมันก็ไม่ได้อนุมัติง่ายนะครับ
จำได้ว่าคุณชุวิตเคยบอกว่าการจะขอสถานะผู้ลิภัยไม่ง่าย
จะต้องมีเรื่องข้อตกลงมีเงื่อนไขต่างนานากว่า

พศสองสี่เก้าสองนะฮะ
ก็คือเขาให้คำนิยามผู้ลีภัย

ว่าเป็นบุคคลที่จำเป็นต้องทิ้งประเทศของตัวเอง

เนื่องจากความหวาดกลัว จะถูกประหัตประหารหรือถูกทุกคุกคามทางชีวิต
เนื่องจากสาเหตุข้อหนึ่งข้อใดเช่นเชื้อชาติศาสนาสัญชาติ
หรือสมาชิกภาพในกลุ่มสังคมสมาชิกภาพในความคิดทางการเมือง
คือมีห้าเรื่อง เชื้อชาติแล้วก็มีพวกที่ ห้าเรื่อง
ชนกลุ่มน้อยโรฮิงญาใช่ไหมคะ?
โรนินยาหรือว่าทางที่รัสเซียพวกศาสนานะครับหรือว่าพวกที่มีการเหยียดเรื่องสัญชาติ
อะไรต่างเหล่านี้ทั้งสมาชิกทางสังคมและก็ความคิดทางการเมือง
นักกฎหมายเนี่ยก็ได้ที่ทำงานช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการลีภัยเนี่ย
เขาบอกว่าเงื่อนไขในการขอลีภัยเนี่ยคุณมิ้นทราบไหมครับว่ามีอยู่
สาม ข้อ ครับเงื่อนไขนะก็คือ หนึ่ง ต้องอยู่นอกประเทศตัวเอง สามข้อเท่านั้นเองเหรอคะ
ต้องขอลีภัยนอกประเทศตัวเองใช่ครับจะไปลีภัยในประเทศตัวเองไม่ได้
หรอกถ้าอย่างนั้น นะครับสองประเทศต้นทางเนี่ยก็คือประเทศที่ที่อยู่เป็นบ้านเกิด
ไม่สามารถคุ้มครองบุคคลนั้นได้ นะครับมีหลายประเทศนะครับที่ไม่สามารถคุ้มครองได้
เช่นประเทศที่มีภาวะทางการเมืองสั่นคลอน มีการประหัตประหารกัน
หลายประเทศทางแอฟริกาใช่ไหม อ่าภาวะสงครามอย่างนี้เกี่ยวไหมคะ อ่าสาม
บุคคลนั้นอยู่ที่ใดที่หนึ่งของประเทศตัวเองไม่ได้ ก็คืออยู่ในประเทศไม่ได้ อยู่ประเทศไม่ได้
คือคำว่าลีภัยเนี่ยนะก็มีการคุกคามอยู่อย่างที่บอกเมื่อกี้ห้าอย่างด้วยกัน
คือเชื้อชาติเช่นเป็นชนกลุ่มน้อยสัญชาติศาสนาความเห็นทางการเมือง
กลุ่มเฉพาะทางสังคมคือกลุ่มเฉพาะทางสังคมเนี่ยก็คงอาจจะกว้างหน่อย
อาจจะเป็นอะไรที่ส่งผลต่อการใช้ชีวิตด้วยเช่นบางคนเจ็บป่วยร้ายแรง
ประเทศต้นทางเห็นว่าเป็นโรครังเกียจเนี่ยโรคสมควรจะตายนะก็สามารถใช้ข้อนี้ลี้ภัยได้เหมือนกัน
คือจริงใครก็สามารถยื่นลีภัยได้ถ้าเข้าเงื่อนไขหนึ่งในห้านี้
ใช่ครับแล้วประเทศอังกฤษเนี่ยก็เป็นประเทศที่เขานิยมไปนะฮะประเทศอังกฤษอาจจะค่าครองชีพสูงนะคุณ
นั่นน่ะสิคือเดี๋ยวนะคะคือการขอลีภัยในที่นี้คือ
ขอพำนักในฐานะผู้ลีภัยถูกไหมคะ แต่ว่าเรื่องรายจงรายจ่ายอะไร คือใช่ครับ
เราต้องดูแลตัวเอง ที่อยู่ก็ต้องหาเอง ใช่ครับใช่ครับแน่นอนครับ
ใช่ครับการการลีภัยเนี่ยก็คือเขาให้สถานะลีภัยเนี่ย
เขากำหนดมีก็คงห้าปีนะฮะทีนี้พอครบห้าปีเนี่ย
ก็สามารถที่จะยื่นขอเป็นผู้ผู้อยู่อาศัยถาวร ได้เหรอคะ?
ใช่ครับได้ครับคือหมายความว่าทางอังกฤษเนี่ย
เขาก็ให้อยู่เลยห้าปีเมื่อครบห้าปีแล้วก็ยื่นสถานะใหม่
หรือกรณีที่ประเทศอังกฤษเนี่ยไม่อนุมัติ เออ
กรณีอย่างที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่าง ยี่สิบแปด ราย ปี ห้าเก้า เนี่ย ค่ะ
มีผู้ไปขอ ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า ราย เนี่ย ยี่สิบเก้า รายเนี่ยนะฮะ ยี่สิบเก้า ราย
แล้วก็ศูนย์คือไม่อนุมัติให้ใครเลยก็ สามารถอุทธรณ์ได้ ค่ะ
อุทธรณ์ได้ด้วย อุทธรณ์ได้ด้วยครับไม่ได้หมายความว่า
ยื่นแล้วไม่ได้ก็ต้องออกนะฮะก็สามารถจะอุทธรณ์ได้นะฮะ
ทีนี้ แต่ละประเทศเนี่ย มีกระบวนการพิจารณาสถานะผู้ลี้ภัยที่ต่างกัน
ถ้าเป็นประเทศที่อยู่ในภาคีอนุสัญญารัฐบาลประเทศนั้นก็จะเป็นผู้พิจารณาเอง
แต่เงื่อนไขหลักเกณฑ์เนี่ยเหมือนกันทั่วโลก ใช้หนึ่งในห้าข้อนี้
สาม เงื่อนไข ครับ ทีนี้ก็ต้องถามว่าความเห็นว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
เข้าข่ายการลีภัยหรือไม่ เข้าไหมครับนะฮะ อ่า
คุณยิ่งรักแกมีคดีใช่ไหม มีคดีติดตัวคือหลายคนก็มองว่าเอ๊ะ
แบบนี้เนี่ยมันจะเป็นผู้ลีภัยหรือมันจะกลายเป็นนักโทษหนีคดีกันแน่
นั่นน่ะสิครับคุณทักษิณล่ะ นี่ก็เหมือนกัน
แล้วทำไมคุณทักษิณไม่เห็นไปไหนก็ได้ไปญี่ปุ่น ไปได้ทุกที่ซื้อ
ซื้อทีมฟุตบอลก็ได้ไปฮ่องกงไปไหนได้ นั่นน่ะสิครับนะฮะ
คือการไม่ได้มาฟังคำพิพากษาเนี่ยหรือการหนีคดีเนี่ย
ไม่ผิดเงื่อนไขการลีภัยครับ ไม่ผิดครับนะฮะ ไม่ผิด
เขาบอกว่าการไม่ฟังคำพิพากษาหรือการหนีคดีเนี่ย
ไม่ผิดเงื่อนไขการขอลีภัยแต่อย่างใดเพราะว่า เพราะว่าสามารถอ้างได้ครับ
ว่ากระบวนการยุติธรรมของประเทศต้นทางไม่น่าเชื่อถือ
ใช้อันนี้เป็นเหตุผล นะฮะอันนี้เป็นเหตุผลซึ่งซึ่งซึ่ง
เหตุผลเนี้ยก็ไม่ใช่ถูกนะฮะเพราะว่าเมื่อประเทศของเราเนี่ย
อยู่ในประเทศเราก็ต้องยืนยันว่ากฎหมายประเทศเราเนี่ยมันมั่นคงแข็งแรง
ก็ต้องยึดมั่น ในกฎหมายของประเทศตัว เอง นะครับยึด มั่นนะฮะแต่ว่าไอ้คนหนีมันก็ต้องพูดอย่างนี้
คุณมิ้น คือคนหนีก็ต้องพูดบอก เออก็นั่นน่ะสิไม่งั้นจะหนีได้ยังไง
ไม่ยุติธรรมถูกกลั่นแกล้ง ถูกไหมล่ะก็ถ้าเกิดหนีลีภัยแล้วไปบอกว่าถูกต้องเนี่ย
แล้วจะลีได้ยังไง ครับ ก็จะกลายเป็นนักโทษไป อะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งก่อนนะ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สนุนโดยใหม่ นิสสันนวาร่า Black Edition ความแกร่ง

หลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมเป็นนักโทษหนีคดีมีความผิด
แต่ยังคงได้สถานะผู้ลิภัยทำไมยังไปเดินช้อปปิ้งอยู่ที่กรุงลอนดอนได้
อ่าเดี๋ยวมีดูให้รูปให้ดูนะ
คือคนไทยที่ลอนดอนก็ไม่ใช่น้อยนะคุณมิ้น
คือหลายคนแล้วที่เขาถ่ายรูปมาที่เขามีกระแสกันออกมาว่า
เจอคุณยิ่งรักอยู่ลอนดอน

ไปอยู่ที่ลอนดอนก็คนที่ถ่ายรูปคู่นี่เป็นคนไทย

ก็ให้ถ่ายครับก็ถ่ายมาตั้งหลายคนแล้วนี่ก็หนึ่งใน

ก็คงกระซิบบอกว่าอย่าบอกใครนะอย่าโพสต์นะ
แต่ก็ถ่ายกันอยู่
ทีนี้ท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าผู้ลีภัยเนี่ยก็มีอยู่สองประเภทนะ
ผู้หลีภัยทางตรงกับผู้ลีภัยทางอ้อม

คือเปิดมาปุ๊บตมดูแล้วรู้เลยว่าอ๋อคนนี้เป็นผู้รีภัย
ครับคุณมิ้นครับมีสถานะนี้ซื้อบ้านที่อังกฤษได้ไหม
ได้ไหมคุณชุวิต ได้เลยครับนะฮะ
จะซื้อทรัพย์สินจะซื้อโรงแรมจะซื้อ รถยนต์ ได้หมดครับ
คือเท่ากับว่าการที่ได้สถานะผู้ลิภัยเนี่ยก็คือ
เราก็เป็นบุคคลธรรมดาคนนึงที่ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรพิเศษเลย
แต่ว่าเป็นวีซ่าประเภทหนึ่ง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
จะบินไปประเทศอื่นแล้วก็กลับมาประเทศอังกฤษอีก

จำคุณจารุพงศ์เรืองสุวรรณได้ไหมครับอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
แกก็อยู่ที่สหรัฐอเมริกา
คนหนึ่งก็ไปสหรัฐอเมริกาก็ได้สถานะผู้ลีภัย
ทีนี้ก่อนที่จะทำเนี่ยก่อนจะทำเรื่องลีภัยเนี่ย
ท่านผู้ชมครับคุณมินครับใช้เวลาอยู่ประมาณหกเดือน
นับดูแล้วแหม่มันตรงเป้งเลย
เรื่องเกิดเดือนตัดสินเดือนสิงหาปีที่แล้ว

ทีนี้ก่อนหน้านั้นคุณมิ้นคงจะจำได้ท่านผู้ชมคงจำได้ว่า

มีคุณยิ่งรักจะโพสต์ในเฟซบุ๊คเกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย
เกี่ยวกับเรื่องการถูกกันแกล้งเกี่ยวกับเรื่องความไม่ยุติธรรม
เรื่องกระบวนการที่ไต่สวนแล้วก็ตรวจสอบในคดีที่เธอโดนอยู่
ถูกต้องในหลายเรื่องก็ยังพูดด้วยซ้ำไว้ว่า
เรื่องนี้เนี่ยหลักฐานดำเนินการอย่างรวดเร็ว
คือบอกว่าโดนเร่งรัดทั้งที่จริงแล้วต้องมีการตรวจสอบก่อน
แต่ใช้เวลาระยะอันสั้นแล้วก็เร่งรัดในคดี
รวมถึงเรื่องของการอายัดทรัพย์อีก นะฮะว่าถูกกันแกล้งนี่คือ
อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะฮะในการนำนะฮะเรื่องต่างเหล่านี้เนี่ย
มาใช้ในการลีภัย ก็อาจจะเป็นลักษณะนั้น ปูทางเหรอคะ
คือการลีภัยเนี่ยเป็นความพิจารณาของประเทศ
ที่เข้าไปลีภัยคือประเทศอังกฤษ ประเทศอังกฤษก็คงจะไม่มาเปิดเผย
ว่าใครมาลีภัยบ้างใครมาดังนั้นประเทศไทยหนึ่งต้องบอก

ที่บอกว่าถ้าเจอก็จะมีการส่งข้อมูลรายงานกันมาแต่จะไม่ขึ้น
ครับข้อยกเว้นเลยครับในสถานะผู้ลีภัย

เพราะว่ามีสถานะของผู้ลีภัยครอบคลุมอยู่
ทีนี้ก็คงจะรู้แล้วล่ะว่าคุณยิ่งรักอยู่ประเทศอังกฤษ
ก็คงจะได้หายสงสัยซะที
คุณชุวิตแล้วผู้ลิภัยทางอ้อมล่ะ
ผู้ที่ภัยทางอ้อมก็พวกที่ไปเป็นโรบินฮูดไง

หมายความว่าไปถึงก็ขอลีภัยเลย

แต่ผู้ลีภัยทางอ้อมนี่ก็คือประเภทที่ไปหากินไปทำงาน
ไปหาเงินนะฮะแล้วก็เลี่ยง
แล้วก็ ตอนหลังก็มายื่นขอไม่กลับ
ว่าขอมา เป็นรูเป็นทุนก่อนแล้วหาช่องทางที่จะอยู่อย่างถูกกฎหมายต่อไป
ซึ่ง เราคนไทยเรารู้ดีฮะโรบินฮูดนี่เป็นสมัยผม
คือสมัยผมไปอเมริกาเขาเรียกโรบินฮูดคือไปป้นคนรวย

ก็คือเอาไปเอาหาเงินที่ประเทศอเมริกาแล้วมาส่งเงินให้ประเทศไทย

ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ทราบนะฮะในรุ่นผมเนี่ยเขาเรียกโรบินฮูด

เอาล่ะทีนี้ก็แล้วแต่นะฮะ
เพราะว่าในนี้สถานะของคุณยิ่งรักก็คงจะเป็นสถานะของผู้ลีภัยแน่นอน

เท่ากับว่าณตอนนี้คุณยิ่งลักษณ์เป็นอิสระแล้วไหมคะ?

ผมก็ว่าน่าจะใช้ได้นะก็แกไปไหนก็ได้นี่ครับ

ก็คือเอาง่ายสถานะตอนนี้เหมือนคุณทักษิณ ไม่ได้ถูกต้อง

จะซื้อบ้านจะช้อปปิ้งจะซื้อรถทำได้หมดเลย
แค่กลับประเทศไทยเมื่อไหร่โดนจับแค่นั้นเอง

แต่ส่วนจะไปประเทศไหนก็ต้อง

ก็คงจะไม่มีประเทศไหนเขาจะมาจับกลุ่มได้

ทีนี้คุณมิ้นคุณอยากจะฟังอีกเรื่องหนึ่งไหม

เรื่องนี้ก็คงจะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับท่านผู้ชม
คือคนเราเนี่ยยังไม่รู้หรอกครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
คือเมื่อวานเราคุยกันไปแล้วรอบหนึ่งนะคุณผู้ชม
ถ้าจำได้กรณีน้องอาตอมที่ถูกล้วงกระเป๋า
แล้วก็ถูกคนร้ายเอาบัตรประชาชน
ไปเปิดบัญชีเก้าบัญชีเจ็ดธนาคาร

หลอกเสร็จปรากฏว่าพอตำรวจสาวมาดันมาถึงน้อง

น้องโดนจับเข้าคุกไม่ให้ประกันตัว

คือกรณีนี้เนี่ยคงจะเป็นอุทาหรณ์นะครับ
บัตรประชาชนใบเดียวหายติดคุกครับ

เพราะเอาบัตรประชาชนไปเปิดบัญชี
เมื่ออารวาสหนักเนี่ย ทางตำรวจเนี่ยก็ทำหน้าที่นะ
เพราะว่ามันมีอยู่สองประเภท
ต้องบอกเสียก่อนคือรับจ้างเปิดบัญชี
เต็มใจเลยเขามาบอกช่วยเปิดบัญชีให้หน่อย

ก็ไม่มีอะไรเปิดบัญชีแล้วขอใช้บัญชี

ถามว่ารู้ไหมรู้
ดังนั้นถามว่าอาจจะไม่รู้ว่าเขาเอาบัญชีไปทำอะไร

อย่างที่ผมบอกอยู่เรื่อยเป็นตัวการร่วม

ตัวการร่วมเนี่ยนะครับก็หมายความว่าโดนสองในสาม
ในฐานะผู้สนับสนุนหรือแม้กระทั่ง
ตัวการร่วมนี่คือโดนเต็มเท่ากับผู้กระทำการเลย
ตัวอย่างเช่นเขาเอาไปทำเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
เอาบัญชีนี้ไปหมุนเวียนเอาเงินโอนเข้ามา
หรือเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดการพนันเช่นออนไลน์ต่าง
เอาบัญชีไปเปิดแล้วก็ให้คนเขาโอนเงินเข้ามา
แล้วก็คนที่ทำการพนันก็ถอนออกไปอีกทีหรือแม้กระทั่งแชร์ลูกโซ่
ทีนี้ผมก็ต้องบอกว่าประชาชนทั่วไปจะทำยังไงดี
มีคนถามผมว่าบัตรประชาชนหายเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปแจ้งความแล้วนะ
ไปที่เขตได้เลยเขตเขาทำให้ใหม่โดยที่ไม่ต้องมีบัตรใบแจ้งความ

เดี๋ยวผมมาบอกครับเพราะว่าผมไปคุยกับ ผู้บังคับการกองปราบมา

สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยห้าสิบ สาขา
คุณชูวิทย์ตกลงแล้วเนี่ยสรุปบัตรประชาชนหายไม่ต้องแจ้งความก็ทำใหม่ได้เลยเหรอคะ

หมายความว่าบัตรประชาชนหายท่านผู้ชมก็ไปที่เขตหรืออำเภอ
แล้วก็บอกว่าทำหายไปขอทำบัตรประชาชนใหม่
ซึ่งทางกรมการปกครองเขาก็จะยกเลิกบัตรประชาชนอันเก่า

ทีนี้ถามว่าลักษณะของน้องนิชาเนี่ย
มีคนขโมยบัตรประชาชนและเอาไปเปิดบัญชี
ไปเปิดได้ตั้งเก้าบัญชีเจ็ดธนาคารด้วยกัน

ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ ธนาคารเนี่ยไม่ได้ตรวจสอบได้เพียงพอหรือครับ

คือปล่อยให้คนที่ไม่ได้เป็นเจ้าของบัตรประชาชนมาเปิดได้เปิดได้ดูหน้าไหม
คุณมิ้นครับคุณมิ้นเวลาที่ถือพาสปอร์ตเข้าประเทศไหนเขาจะต้องดูแล้วดูอีก
แล้วดูอีกจริงคือดูแล้วก็มองแล้วก็ถามแล้วก็
ครับทีนี้เจ้าหน้าที่ธนาคารคงจะหละหลวมเพราะว่าทั้งเก้าบัญชีที่ไปเปิดเจ็ดธนาคารด้วยกันเนี่ย
จะเป็นบัญชีเนี่ยจะเป็นธนาคารซึ่งอยู่ในศูนย์การค้าโดยทั้งสิ้น

ในศูนย์การค้าก็หมายความว่าคนพลุกพลาดเป็นฉาบฉวยแบบรีบไปเปิดรีบไปนะ
คนเข้ามาก็เอา หน้ากากอนามัยเนี่ยปิด หน้ากากอนามัย
คนแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เยอะมากว่าปกติแล้วต้องให้ถอดออก
ทำไมถึงปล่อยให้คาดหน้ากากแล้วก็เปิดบัญชีได้
เหตุผลเดี๋ยวผมต้องพูดให้ฟังก่อนว่าท่านผู้ชมอาจจะบอกเอ๊ะเขาไม่ได้ออกหมายเรียกเหรอ
จริงออกครับ ออกหมายเรียกสองครั้งแต่เมื่อออกมาแล้วเนี่ย ออกหมายเรียกแล้ว
ส่งไปแล้วไม่มีใครรับนะฮะน้องนิชาบอกว่าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยส่งมาก็ไม่อยู่บ้านหรอก
บอกแต่แถววันนั้นมันเป็นวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าก็ตั้งใจจะไปเที่ยวกันแหละ
โดยเอาหลักฐานเนี่ยซึ่งเป็นการเปิดบัญชีบ้าง
ไม่ได้เปิดบัญชีหลักฐานการแจ้ง

นะฮะ หลักฐานทำบัตรใหม่ไป หลักฐานทำบัตรใหม่
ไปที่กองปราบในขณะที่นั้นกองปราบเอง
ก็ได้ตรวจดูปรากฏว่ามีหมายจับ
ก็เลยจับตัวไว้ ถามว่ากองปราบก็คงต้องทำตามหน้าที่
คือมีหมายจับทางที่ออกโดยสพบ้านตากจังหวัดตาก
เหตุที่ไปออกที่นั่นเพราะว่ามีผู้เสียหายร้องเรียนอยู่

ว่าโอนเงินเข้ามาที่บัญชีของน้องนิชาเนี่ยล้านสาม
บัญชีที่เขาปลอมมาที่เอาบัตรประชาชนปลอมไปเปิด
ก็ปรากฏว่าก็ไปเรียกสพบ้านตากมารับไป
คุณมินครับมารับเนี่ยนะฮะตอน สองสามทุ่ม นะฮะ ตำรวจสี่คน
น้องนิชาเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงอายุยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ไม่เคยรู้เรื่องกฎหมายเลย

ถ้าไม่เคยทำผิดกฎหมายก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวนะฮะ
ไปตัวคนเดียวไปถึงจังหวัดตาก
แม่พี่สาวนั่งรถเมย์ตามไปครับ
กว่าจะไปถึงตีสี่ตีห้าเพราะห่วงลูกสาว

เพราะว่าไม่คิดว่าจะถูกเอาตัวไป

ก็ตั้งใจไปแสดงตัวว่าอ๋อมันมีเหตุการณ์แบบนี้เอาเอกสารไปชี้แจงหมด
มีเมื่อมีหมายจับนะฮะ
ก็ส่งกับส่งทางสพบ้านตากก็มารับตัวกลับไปที่จังหวัดตาก
ไปถึงเนี่ยแทนที่จะไปได้ไปชี้แจง

ก็ปรากฏว่าทางตำรวจที่บ้านตากเนี่ย
พนักงานสอบสวนก็ไม่ได้รวบรวมพยานหลักฐาน
คือมันมีกฎหมายอยู่ครับว่า
จริงคุณมิ้นทราบไหมครับว่าหมายจับออกโดยสารใช่ไหม
คุณคิดว่าถ้าจะยกเลิกหมายจับเนี่ยจะทำยังไง

จริงไม่ใช่ผมก็เพิ่งทราบนะฮะว่าไม่ใช่ฮะ
จริงเป็นพนักงานสอบสวนก็สามารถคือ
ทางศาลจะ บอกก่อนว่าเมื่อตำรวจมาขอหมายจับอ๋อ
คุณมิ้นฟังดีท่านผู้ชมนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะตำรวจเนี่ยมักจะโบ้ย
ตำรวจก็ทำการออกหมายเรียกนะฮะ
กรณีออกหมายเรียกเนี่ยหมายความว่ามีโทษไม่เกินสามปี
อันนี้ตามกฎหมายก่อนไม่เกินสามปีมีที่อยู่ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
มีพฤติกรรมที่อาจจะไปวุ่นวายยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ก็ขอสารออกหมายจับ
แต่ถ้าอยู่ในสามปีก็มีสิทธิ์จะออกหมายเรียกได้
เมื่อเรียกสองครั้งไม่มาตำรวจชอบพูดแล้วครับก็ออก หมายจับ ออกหมายจับ
การออกหมายจับก็ต้องไปขอกับศาลหมายเรียกพนักงานสอบสวนเรียกเองนะ
เมื่อไปขอหมายจับกับศาลเนี่ยสารก็ออกให้
เพราะสารท่านก็ถือว่าออกตามที่พนักงานสอบสวนตำรวจมาขอ
เมื่อออกไปแล้วจับตัวมาก็สามารถที่จะมาสอบสวนได้

ในสี่สิบแปดชั่วโมงนี้ตำรวจก็จะสอบสวนจนได้กระบวนการได้ความ
ก็ทำได้แต่ถ้าเกิดมีพยานหลักฐานใดเนี่ย
เราก็คงจะต้องให้พนักงานสอบสวนในขณะนั้น

ว่ามีหลักฐานแสดงว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์
แต่ทางตำรวจเนี่ยก็ไปบอกแล้วครับพูดเหมือนกันทุกครั้งว่า
ต้องไปให้ศาลไปประกันตัวที่ศาล

ตำรวจต้องรู้สิครับเพราะมีกฎหมายเขียนไว้ชัดเจน
กฎหมายในนี้คือมาตราเก้าสิบครับ
มาตราเก้าสิบนั้นระบุไว้ชัดเจนครับท่านผู้ชม
พูดไปแล้วมันจะไม่เชื่อเลยครับ
มาตราเก้าสิบเขาบอกว่าเมื่อมีการอ้างบุคคลใด
ถูกคุมขังในคดีอาญาอ่า
บุคคลที่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อ
เพื่อมีอำนาจพิจารณาอาญาขอให้ปล่อยตัว
ก็คือพนักงานสอบสวน

ก็เมื่อเห็นแล้วว่าไม่มีพฤติการ

แต่ทีนี้ตำรวจไม่กล้าทำคุณมิ้นต้องเข้าใจว่า

ถ้าเกิดสมมุติว่าปล่อยไปแล้วเกิด

การยกให้สารตัดสินเนี่ยน้องนิชาเนี่ย

ทางตำรวจไม่ได้เอาหลักฐานแนบคำร้อง

ทีนี้ศาลก็มีการถามแล้วครับว่า

ไม่ได้ทราบว่าวิธีการนี้

คิดว่าไปรายงานตัวกับศาล

คุณมิ้นยังไม่ทราบเลยว่าหมายจับเนี่ยต้องไปให้สาร

จริงเนี่ยตำรวจสามารถทำเองได้นะฮะ

น้องนิชาเนี่ยผู้เสียหายไม่ได้คัดค้านการฝากขัง

เพราะว่าตำรวจเขาบอกว่าไปที่ศาล

เดี๋ยวประกันตัวได้พี่สาวก็เตรียมเงินมาประกัน

คิดว่าตำรวจจะแนบคำให้การในสำนวนไปด้วยซึ่งผิด
ตรงนี้ต้องขอดูสำนวนการฝากขังของตำรวจ

มีสิทธิ์ดูเลยครับทีนี้พอไม่ดูไม่คัดค้านเนี่ยนะฮะ
และก็ไม่มีเอกสารหลักฐานทางศาลก็เห็นว่า
โหตั้งเก้าบัญชีเจ็ดธนาคาร

ทั้งที่น้องนิชาไปแสดงความบริสุทธิ์ใจไปมอบตัว
อันนี้มีปัญหาเรื่องการสื่อสารนะคะ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยทุกวันนี้

ไม่ได้หมายความว่าจะหลุดรอดจากกระบวนการได้นะครับ
และถ้าเกิดน้องนิชาเนี่ยมีคดีแล้ว

ทั้งที่บัตรประชาชนแค่ใบเดียวครับ

เป็นเหยื่อในเหยื่ออีกทีนึงนะครับ
เพราะว่านอกจากจะถูกล้วงกระเป๋าเสียทรัพย์แล้ว

เราไม่รู้ได้เลยว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับเราได้เมื่อไหร่
เพราะฉะนั้นกฎหมายเป็นเรื่องที่ต้องรู้นะคะ
เพราะว่าถ้าอ้างว่าไม่รู้เนี่ยเขาไม่รับฟัง

เดี๋ยวเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ